ดูเรื่องของสัตว์แปลกที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีเต่าแปลกขาเหมือนตภาพหัวเหมือนแมวน้ำ
แล้วหนุ่มพนักงานขับรถไปช่วยชีวิตเต่าตัวนี้ได้
ปรากฏว่าเต่าตัวนี้ปากมันติดเบ็ดมาน่าสงสารมากค่ะ
คุณค่ะดูหน่อยคือความแปลกมันก็ว่าแปลก

เต่าตัวนี้แปลกนะแล้วตัวใหญ่คุณดูขนาดดิ
โอ้โห สิบสี่กิโลกรัมอะ สิบสี่โลครึ่งเขาว่าอย่างนี้ เบลอเธอ
ขนาดลำตัวรวมกระดองอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามเซนติเมตรคุณ
ครึ่งเมตรอะ ยาวมากแต่คุณดูหน้าดิ ครึ่งเมตรอะ
เห็นไหมความแปลกคือหัวเขาเหมือนแมวน้ำไหมคุณดู
คล้าย คล้ายเนอะส่วนขาเหมือนตะภาพ

ก็อาจจะเป็นเต่าน้ำไงถ้าขาเป็นตภาพหรือเต่า ใช่ไหม
มันมีครีบ มันแบบ พังผืด เออ เออเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยใช่ มันถูกเลี้ยงเอาไว้ในบ้านพัก
เลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ หก ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา

คุณสมนึกศรีเมืองอายุห้าสิบหกปีพนักงานขับรถ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเจอเต่าตัวนี้ตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
วันนั้นทำงานอยู่ที่สวนสาธารณะแล้วเห็นเต่าตัวนี้คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่
และสังเกตว่าเต่ามีเลือดไหลที่ปาก
น่าสงสารมากพอเข้าไปดูใกล้ปรากฏว่า มันมีเบ็ดตกปลาคุณเกี่ยวติดอยู่ที่ปาก ว่า

เขาก็เลยทำการช่วยชีวิตมานะคะช่วยตัดเอาเบ็ดตกปลาออกแล้วก็พามารักษาที่บ้านแบบนี้
แล้วก็โพสต์ภาพเต่าตัวนี้ใน เฟซบุ๊ค เพราะว่าอยากให้ผู้รู้มาไขข้อสงสัยในว่าเจ้าเต่าตัวนี้คือเต่าอะไรประเภทไหนกันแน่
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เลยนะนี่ไปวัดเลยนะ
วัดขนาดกว้างคุณยาววัดไปนะคะ
จากนั้นขณะที่คุณสมจิตแล้วก็น้องสาวของคุณสมนึกพาเพื่อนมา
เขาพามาทำลาย มาส่องค่ะคุณ มาดูมาขอเลขเด็ดนะ ทำลาย เอา
เขาก็บอกว่าถ้าเจอสัตว์เต่าเนี่ยเป็นสัตว์นำโชค
เอาว่าไป เออเขาว่าไปแต่เอาจริงๆนะเขาบอกว่า
ถ้าคุณเจอเต่าอย่าจับมันหงายท้องนะอันนี้เขาฝากเตือนเลยนะ
ว่าเต่ามันจะอึดอัด มันจะหายใจไม่ออกนะคะเออ
มันผิดระบบ ผิดไอ้นี่มันอะ อะใช่ มันจะเป็นการทรมานสัตว์นะ
แล้วก็ที่สำคัญแป้งก็ไม่ต้องโรยนะฮะ
ใช่ถ้าเจอเขาอยากดูแลรูปพาแบบเอาน้ำรูปอะไรอย่างนี้ได้
แต่ดิฉันแนะนำนะอย่าเอาแป้งหรือว่าอย่าจับเขาหงายเลย

ถ้าไหนอยากจะช่วยแล้วเนอะเราก็ช่วยน้องให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วกัน
เขาบอกว่าส่องดูกันไปเห็นตีความกันไปต่างนานาดูหน่อยว่าเป็นทะเบียนอะไรบ้าง
รถที่เจอเต่าอุ้มเต่ามาหรือบนกระดองเต่ามันลักษณะคล้ายกับอะไรยังไง
แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันเลยหรือจะเป็น บ้านเลขที่ของคุณพี่ ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันสุดแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
และสุดท้ายก็ขอให้ดูแลเต่าตัวนี้ให้ดีด้วยนะ
ใช่อันนี้ฉันว่านะโอกาสที่เขาจะเป็นเต่าเต่าน้ำแล้ว
คือปกติเขาบอกว่าเวลาดูเต่าแยกกันง่ายคือถ้าเต่าบกมันก็จะเป็นขา
ถ้าเต่าน้ำเป็นมือขามันก็จะเป็นเหมือนครีบ
เหมือนมีพังผืดระหว่างนิ้ว
สังเกตแบบนั้น ติดเบ็ดมาน่าจะเป็นเต่าน้ำ

ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยลงพื้นที่ไปหน่อยก็ดีจะได้รักษามันนะ